เอาล่ะเรื่องราวแรกที่อยากจะพาไปดูเป็นเรื่องราวของสายซิ่ง

โอ้เจ็บคอ เจ็บเหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะไม่พูดเยอะเพราะว่ามันจะเจ็บคอเพราะว่าดิฉันจะพา
ไปดูคู่เพื่อนเลิฟสายซิ่งเขาบอกคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อน
ตายใช่ไหม คู่นี้เนี่ยนะคะดูแล้วเนี่ยดิฉันมีสโลแกนจะมอบให้ด้วยเขาบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่เบ ครับ ยังไง
กสะบัดคลัดเสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลา
หักสลักหาย หัวเทียนห่างอย่างแฟบแนบตาย ไฟไม่จ่ายได
ไม่ชาร์จสตาร์ทพังจะ พังจะหยุดสะดุดยังโอ้โฮ
ไงไปดูคู่เพื่อนสีคู่ซิ่งคู่นี้กันค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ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

สไลด์ความเร็วให้มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เพื่อนบอกว่าไม่รอแล้วโดดดีกว่า

คุณนึกดูนะถ้าเป็นแบบว่าขับมอไซค์
ถ้าคุณเอียนตัวลงให้แบบขนานกับแฮนด์

คือผมว่ามันไม่น่าจะให้เร็วขึ้นหรอก

มีเพลงที่อยากจะมอบให้เพื่อนด้วยค่ะ